ถึงเรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันเป็นปัญหาสังคมจริงๆที่ ทางการเองเนี่ย ครับ
เขาก็เร่งแก้ไขเป็นวาระแห่งชาติเลยนะ
แล้วก็เอาจริงเอาจังด้วยรวมไปถึงในวัด
นี่ก็เอาจริงเอาจังเหมือนกันนะคะเป็นการกวาดล้างยาเสพติดในวัดค่ะ
ชนบุรีเนี่ยเขาบอกว่ารวบพระศึกเลยเพราะว่าไปตรวจพบสารเสพติด
คุณรู้ไหมพระตอบว่าอะไร เก็บได้ เห็นมัน ตกอยู่ก็เลยเก็บได้แล้วเอามาลองเสพทำไมฮะ ไปเก็บจาก ไหนฮะ

เออ พาไปดูที่นครราชศรีมากันก่อนแล้วกันนะเพราะบอกแล้วมีหลายที่จริง
ตำรวจสพสูงเนินค่ะร่วมกับฝ่ายปกครองและทหาร
จู่โจมตรวจค้นวัดบ้านไร่โคกสูงในตำบลมะเกลือเก่า
จับตัวพระสุขอภินันโทหรือว่านายสุขกล่อมบาง
จับได้พร้อมของกลางนะคะยาบ้าตั้งสามสิบหกเมตร
โอ้โห ไม่ใช่เม็ดสองเม็ดแต่สามสิบหกเม็ดโอ้โหนี่
ปริมาณนี่เข้าขายขายเลยนะคะครับมีอุปกรณ์การเสพด้วย
เสื้อผ้าพร้อมกางเกงในกุฏิ รับสารภาพด้วยนะคะบอกว่า
ซื้อมา ซื้อมาจากวัยรุ่นเอาไว้เสพค่ะยอมรับเลย
แถมยังมีพฤติกรรมแต่งตัวเป็นคาราวาสเที่ยวตอนกลางคืนอีก
อย่าเรียกขึ้นต้นตัวเองว่าพระเลยอันนี้ไม่ใช่พฤติกรรมของพระนะคะ
ตำรวจเขาคุมตัวไปศึกแล้วค่ะแน่นอนตามระเบียบ
จากนั้นไปตรวจค้นที่วัดสว่างบุรพาราม
แล้วก็สำนักสงฆ์เขาหนองบัวธรรมสถานที่วัดสว่างบัวรพารามเหมือนกัน
ตรวจปัสสาวะพระลูกวัดแปดรูปสามรูปม่วงเลยค่ะ
ก็สารภาพอีกเหมือนกันว่าก็เสพยาจริงๆตำรวจก็นำตัวศึกดำเนินคดีนะคะ
ส่วนที่สำนักสงฆ์เขาหนองบัวธรรมสถานจับได้อีกสามรูป

ทีนี้ที่น่าตกใจก็คือว่าหนึ่งในนั้นที่โดนจับเนี่ย
เป็นเจ้าสำนักสงฆ์เองเลยค่ะ
พระครูสุตวัฒนานุกูลหรือว่านายบุญเชนภูมิศาสตร์
เจ้าสำนักสงฆ์ก็เล่นเองเสพเองเหมือนกัน
ทุกคนให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ตำรวจก็คุมตัวไปทำพิธีศึกแล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

มตำรวจฝ่ายปกครองเขาก็ร่วมการปฏิบัติการตรวจหาสารเสพติดในวัดหนองจับเต่าในตำบลนาจอมเทียนนะคะ
ตรวจพระสงฆ์สิบสามรูปเจอสารเสพติดหนึ่งรูปค่ะ
ก็คือพระสมเจตรื่นรมเป็นพระลูกวัด
ก็นำไปศึกและดำเนินคดีที่สพนาจอมเทียน
ก็สอบถามพระสมเจตนะ เอา
ไปเอายามาจากไหนซื้อมาจากใครหรือเปล่าจะได้ขยายผลใช่ไหม

เขาตอบว่าไงรู้ไหมคุณไม่ได้ซื้อ เก็บได้มันตกอยู่ริมถนนขณะออกบิณฑบาต อ้าว
พระ พระบิณฑบาตน่ะ พระเห็นอะไรตกพื้น พระเห็นยาตกพื้นพระก็เก็บเหรอ?

พระบอกว่าก็เลยเก็บขึ้นมาจากพื้นแล้วก็ลองเสพ อ่า
ก่อนหน้านี้ขณะเป็นพระไม่เคยเสพสารเสพติดเลย

แต่ช่วงวัยรุ่นยอมรับว่าเสพยาบ้าอย่างหนักแล้วก็เลิกขาดไปนานหลายปีแล้ว
พอมาบวชได้หนึ่งพันศา ก็เก็บยาเสพติดที่ตกพื้นเสพเหรอคะ

อันนี้ฟังดูแล้วก็ดูแปลกนะเจ้าหน้าที่ก็เลยยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ
เก็บยาบ้าที่ตกอยู่บนถนนมาเสพจริงเดี๋ยวจะสอบหนัก
สอบดูแล้วก็ขยายผลต่อไปว่าตกลงแล้วเนี่ยเก็บได้หรือซื้อมากันแน่